ใกล้เคียงกันชุมพรเขามีการแข่งเรือยาวขึ้นโขน
ชิงทงคุณผู้ชมจังหวะเรือยาวถึงเส้นชัยปุ๊บ
เลยเส้นชัยดันไปชนกับขอบของสรรเขื่อน

คนบนเรือตกน้ำแต่น้ำมันไหลแรงมากคุณผู้ชม
ไปดูจังหวะนั้นเพราะว่าเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตครับ
ไปไหนมาแล้วก้อน เห็นของเขาดีนะ ค่ะ
น่ากลัวนะครับ กระแสน้ำแบบ

จังหวะที่ปล่อยน้ำลงไปแล้ว แล้วน้ำก็สไลด์ ค่ะ

มา ใช่เป็นช่วงน้ำหมุน ต้านไม่อยู่อะ

ผุดดำว่าอยู่แบบนั้นแล้วก็

ชาวบ้านพยายามตะโกนตะโกนจับไม้เอาไว้จับ

นี่เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานครับนะฮะแล้ว

เรือยาวแปดฝีพายขึ้นโขนชิงทง
ตำบลช่องไม้แก้วที่ชุมพร

เขื่อนบ้านวังปลาพื้นที่หมู่ห้า
บนช่องไม้แก้วที่ทุ่งตะโกชุมพรคือจังหวะก่อน

เรือยาวของหมู่ที่สองนะฮะลงไปแข่ง
เรือยาวกับหมู่ที่สาม นะฮะโดยทั้งสองลำเนี่ยกำลัง

แล้วอะจำจำไม่มีใครยอมใคร
กำลังสูสีแต่ปรากฏว่าท้ายสุดท้ายแล้ว
เนี่ยเรือของหมู่สามเนี่ยนะเป็น

จากนั้นเรือทั้งสองลำก็ผ่านเส้นชัย
ไปปุ๊บ เรือของหมู่ที่สองดันไปเสียหลักไปพุ่งชนกำแพงปูน
เขื่อนอย่างแรงนะฮะจนทำให้เรือ
แตกฝีพายทั้งแปดคนก็ตกน้ำ คือถ้า
ไม่ไปชุ่นไม่ไม่ไปพุ่งชนขอบเขื่อนมันก็

พอไปพุ่งไปชนนี่ฮะนี่พอจมน้ำไปปุ๊บอันนี้
เขาก็พยายามจะวิ่งเข้าไปที่ต่อหม้อตรงริมเขื่อน
เชือกบ้างจับเกาะไว้ที่ต่อหม้อบ้าง แล้วคนที่เกาะทัน
คนที่รอดชีวิตนี่นี่โอ้โหต้องดึง

ไป คนที่แปดคือนาย

ชายของสมาชิกสภาองค์การ

จัดงานนั่นแหละเป็นลูกของคุณ

นะฮะแล้วก็ถูกกระแสน้ำซัดไปลอย

ชนะสูตรต่อไปนะครับอันนี้ก็ต้อง